ที่เราก็เกาะติดแล้วก็ติดตามสถานการณ์มาตลอด
ดูเรื่องของตัวเลขหน่อยละกันค่ะคุณผู้ชม
ที่ผ่านมาเนี่ยเรานำเสนอตัวเลขผู้ติดเชื้อในบ้านเราเนี่ย

วันนี้เป็นวันแรกที่ตัวเลขเนี่ยต่ำกว่า สองพัน นะคะ ครับ
รายสำหรับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ซึ่งเรื่องนี้ทางกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข
ก็มีการรายงานเกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาด

ตัวเลขวันนี้เนี่ยนะคะพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ย หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน
ซึ่งตอนนี้ทำให้มียอดผู้ป่วยยืนยันสะสมเนี่ยนะคะ
คือ หกหมื่นสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบ คน
และวันนี้ค่ะมีตัวเลขผู้เสียชีวิตเนี่ยสิบศพนะคะ ครับ
ทำให้ตัวเลขรวมผู้เสียชีวิตสะสมหนึ่งร้อยแปดสิบแปดศพค่ะ

สำหรับข้อมูลแล้วก็รายละเอียดว่าผู้เสียชีวิตทั้งสิบ

เดี๋ยวต้องรอติดตามจากการแถลงของสบคตอนประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่ง
ใช่นะครับเพราะว่าหน่วยงานด้านสาธารณสุขบอกว่าในช่วงระยะสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยถือว่า
เป็นช่วงที่มีผู้ป่วยรายใหม่คือจำนวนคือชะลอตัว

คาดว่าอาจจะลดลงนะครับ
ดูจากกราฟเส้นสีเหลืองให้คุณนะ
ดูสิที่พุ่งขึ้นไปถึง
แล้วค่อยที่จะชะลอตัวค่อยลดลงมาเรื่อย
เหลือวันนี้ก็๑๘๗๑นะครับ
ส่วนยอดผู้เสียชีวิตก็ทะยานขึ้นมาสองวันก่อน

ทีนี้ต้องจับตามองเรื่องของผู้เสียชีวิตนะครับ

แต่ผู้ป่วยที่ยังคงได้รับการรักษา
แล้วก็ผู้ป่วยที่มีอาการทั้งปอดอักเสบ
แล้วก็ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจยังมีอยู่เยอะนะครับ
ดังนั้นก็เลยจำเป็นที่จะต้องติดตามเรื่องของ
ตัวเลขผู้เสียชีวิตอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับ
เดี๋ยวรอการแถลงอีกครั้งเดี๋ยวเราตัดให้คุณผู้ชม
ได้รับชมการแถลงสดของสบค สิบเอ็ดโมงครึ่ง
ใช่ค่ะทีนี้เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศหน่อยดีไหมคะ
บรรยากาศที่ต่างจังหวัดเอาเป็นยังไงกันบ้าง
รวมถึงจังหวัดต่างที่มีการขอความร่วมมือจากประชาชนนะ
งดออกนอกเคหสถานยามวิการ
คือตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมมี สิบเอ็ด จังหวัดแล้ว
นี่เราพาคุณผู้ชมไปดูที่สงขลานะคะ
เมื่อคืนนี้เป็นคืนแรกของการขอความร่วมมือ
ห้ามประชาชนออกนอกเคหาสถานสี่ทุ่มจนถึงตีสี่
รวมถึงให้ปิดห้างปิดร้านค้าแผงลอยตั้งแต่สองทุ่ม

ลงพื้นที่ไปตรวจสอบความเรียบร้อยที่หาดใหญ่
ใช่เขาบอกว่าพอหาดใหญ่ประกาศกันคืนแรก
ก็ดูเงียบเหงาไปถนัดตาเลยนะครับ
แล้วก็ไปพูดคุยกับผู้ประกอบการ

เก้า และป้องกันอาชญากรรมอื่นด้วยนะครับ
ใช่ค่ะส่วนร้านค้าต่างร้านอาหารต่างคือมีลูกค้าเข้าไปนั่ง
บางคนก็เข้าใจผิดไงบอกว่าเอ๊ะคิดว่ามันเปิดได้จนถึงสี่ทุ่ม
เจ้าหน้าที่ก็ต้องชี้แจงทำความเข้าใจไม่ใช่นะครับ
เข้าใจผิดนะครับสี่ทุ่มต้องอยู่ถึงบ้านแล้วห้ามออกมานอกบ้าน
ทีนี้ร้านค้าส่วนใหญ่ก็เข้าใจสถานการณ์แล้วก็ให้ความร่วมมือพร้อมที่จะปฏิบัติตาม
ย้ำนะร้านค้าที่หาดใหญ่นะสองทุ่มนะ สองทุ่มต้องปิดแล้วนะครับ ใช่ค่ะ
ใช่ทีนี้พอสี่ทุ่มเนี่ยนะถนนสายต่างในตัวเมืองหาดใหญ่สังเกตเห็นเลยคุณผู้ชม
คือมันเงียบลงไปแบบถนัดตาเลยค่ะ
อย่างสายหลักเนี่ยที่เป็นถนนสายเศรษฐกิจแถวสถานบันเทิงอย่างถนนราชอุทิศ
หรือว่าเขตแปดถนนเพชรกะเสมวงเวียนน้ำผู้ถนนนิพัฒน์อุทิศสาม
ไม่ไม่ไม่มีคนเดินไม่มีรถวิ่งผ่านไปผ่านมาเนี่ยดูสิบรรยากาศเป็นแบบนี้เลยนะคะ ครับ
ก็เปิดเผยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยมีเรื่องของ
จังหวัดที่มีมาตรการให้ประชาชนใส่หน้ากาก
เมื่อออกนอกเคหาสถานแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะคะ
มีทั้งหมด เจ็ดสิบสาม จังหวัดแล้ว

ซึ่งถ้าเกิดว่าใครไม่ปฏิบัติตามหรือว่าใครฝ่าฝืน
ก็มีโทษปรับสูงสุดคือ สองหมื่น บาท
แปลว่าประเทศไทย เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด
เหลืออีกสี่จังหวัดที่ยังไม่ได้มีประกาศคำสั่งกำหนดโทษ
ก็จะมีแม่ห้องศรนะคะพยาวแล้วก็ระยอง
ส่วนที่สมุทรสงครามเนี่ยคือเป็นการขอความร่วมมือ
ลักษณะขอความร่วมมือจากประชาชนเห็นไหมคะสีเหลืองบนแผนที่นั่นนะคะ
จังหวัดนะคะส่วนเจ็ดสิบสามจังหวัดเนี่ยคือเข้มข้นเลย
ถ้าเกิดว่าใครฝ่าฝืนก็ถือว่ามีความผิดตามมาตรา ห้าสิบเอ็ด
แห่งพระราชบัญญัติโรคติดต่อต้องระวังโทษปรับนะคะ
เราเคยนำเสนอไปแล้วทำผิดครั้งแรกโดน
หกพัน ครั้งที่สอง หมื่นสอง ครั้งที่สาม สองหมื่น บาท
ซึ่งเป็นอัตราโทษสูงสุดเลยนะคะ

นอกจากคนต้องใส่หน้ากากอนามัยแล้ว

วัวเขาก็ใส่เหมือนกันนะคะ
แต่วัวนี่ก็มีจุดประสงค์ทั้งป้องกันโรคด้วยและจุดประสงค์อื่นด้วยนะฮะ
ที่ใครผ่านไปผ่านมาเห็นวัวฝูงนี้ก็ตกอกตกใจ

ใช่นี่คนเขาหยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายภาพ

หน้ากากอนามัยให้วัว

เพราะเหมือนคนไงถ้าเกิดว่าไม่ถึงสองขวบไม่ต้องใส่
ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปถามเจ้าของวัว

เจอกับนายสนองเจ้าของวัวเนี่ยนะคะก็
ก็เฉลยบอกว่าอ๋อนาที่เลี้ยงวัวของผมเนี่ยมันไกลจากบ้าน
แล้วตอนเช้าเนี่ยนะผมก็จะต้องต้อนวัวไปเลี้ยงที่นา

มาจากผ้าสแลนสีดำกับยางในของรถจักรยานยนต์

เพื่ออะไรรู้ไหมคุณ ไม่ให้วัวเนี่ยมันแวะไปกินหญ้า เพื่ออะไรฮะ
ไปกินผักข้างทางเพราะไม่รู้ว่ามันมีสารเคมี

เขาต้องต้อนวัวเดินมาระยะไกลไงคุณ
ถ้าวัวตัวหนึ่งนะมันไปแวะนะแวะเล็มย่าข้างทาง
วัวตัวอื่นก็แวะด้วยไม่ถึงจุดหมายปลายทางสักที
ทีนี้เขาก็เลยสวมใส่หน้ากากอนามัยให้มัน
แบบนี้นะฮะไม่หน้ากากอนามัยนะหน้ากากเฉย
ใส่หน้ากากครอบปากให้มัน
ให้มันเดินมาถึงที่ทุ่งนาก่อนแล้วมันค่อยกิน
ใช่ แล้วพอมันกินเสร็จก็สวมเหมือนเดิม
แล้วก็กลับเข้าคอกนะฮะ ใช่ค่ะ
แต่หลายคนคิดว่าโอ้โหสวมให้มันป้องกันโควิดด้วย
แต่เจ้าของเขาก็บอกว่าไหนก็สวมแล้วก็ป้องกันโควิดไปด้วยเลยละกัน
ไม่แต่ว่าด้วยความที่แสลนด์คือมันก็ห่างเหมือนกันไงคะ

ผู้สิทธิ์ข่าวของเราขี่รถจักรยานยนต์ไปเจอพอดี
สงสัยไง ก็เลยสงสัยถามพี่เขาหน่อย
เอาวัวสวมหน้ากากอนามัยด้วยเหรอครับ
เขาบอกจุดประสงค์หลักคือไม่ให้มันแวะไปเล็มยากข้างทาง
ใช่ค่ะได้คำตอบเรียบร้อยแล้วนะคะ